อยู่ที่ไหนดูก็อันตรายไปซะทุกที่เลย
อยู่ในโรงเรียนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยแบบนี้
จะขึ้นรถตู้ก็กังวลอีกเหมือนกัน
เพราะว่าผู้หญิงคนนึงค่ะเธอทำงานอยู่ที่ชนบุรี
จะขึ้นรถตู้กลับบ้านกลับที่พัก
ปรากฏว่าคนขับรถตู้เนี่ย
มากระทำอนาจารย์คือปีนข้ามมาเบาะข้างหลังเลยค่ะ
ข่มขืนเธอเดี๋ยวไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์ช่วงนี้ให้ฟังก่อนค่ะ
ให้เขียนชื่อค่ะว่าเราขึ้นรถ แล้วเขาก็กระโดดข้ามมา ครับ เขาทำยังไงทำ

จับนมจับอะไรอย่างนี้ค่ะอ๋อ คือพูดง่ายว่าเขา
จะข่มขืนกับเราหรือไงฮะ ค่ะ

ก็กลัวค่ะก็เลยสู้กับเขาอะค่ะ สู้ ค่ะ แล้วเราก็

โชคดีที่ว่าประตูมันไม่ได้ล็อกไงคะก็เลยเปิดเปิดได้

ก็เลยล่วงลงมาก็เลยเรียกให้คนช่วยพอดีพี่ที่บริษัทแก
รถผ่านมาพอดี อ๋อ แกก็เลยจอดเลี้ยวกลับมาแล้วแกก็ ลงมาช่วย คือเขาเห็นเราเราอยู่ข้างล่างรถแล้ว ค่ะเขาเขาจำรถไม่
ได้หรอกค่ะว่ารถบริษัทแต่เขาจำเสื้อฟอร์มได้ค่ะ เลยคือว่าเขาเห็นเราสภาพไหนครับ
ก็เลอะโคนล้มลงตรงนี้ค่ะ โอ้โหนี่แหละเธอก็เล่า

ตะซิตี้ที่อำเภอศรีราชาจัง
ชนบุรีค่ะก็ไปแจ้งความกับ
ตำรวจที่สพ.
ดอนหัวล่อนะคะ พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่า
ถูกคนขับรถตู้เนี่ยลวนลามพย

มาหลังเลิกงานปกติเนี่ยเธอ

ก็เป็นรถตู้ว่าจ้างของบริษัท

ผู้ชมเป็นริมถนนพื้นที่หมู่สองที่ตำบล
ดอนหัวล่อจู่เนี่ยนะคะคนขับรถ
ตู้จอดข้ามเบาะมาหาแล้วก็ล

ก็หนีออกมาจากรถตู้วิ่งมาเมื่อกี้
ชี้จุดให้ดูด้วยเพราะว่าเธอตกในคูน้ำ
ตรงนี้หลังจากนั้นตะโกนร้องให้คนช่วยแล้ว

โดดลงรถหรือยังไงครับ
รถตู้เนี่ยหนีไปเลยนะคะส่วนชาว

ดูปกติ แต่พอมืดแล้วเนี่ยโอ้โหมัน

สัญจรผ่านบ้างแต่สองข้าง

ส่องสว่างมันก็อาจจะไม่เพียงพอตำรวจ

นินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ